ดูความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตปริศนา
ของพริตตี้สาวที่มีชื่อว่าลาลาเบล
วันนี้เองค่ะเรื่องคดีเนี่ย

เรียกประชุมชุดสืบสวนทั้งหมดในช่วงสาย
แล้วก็มีการแถลงข่าวออกมาในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา

ตำรวจบอกแบบนี้รออยู่อย่างเดียวเลยคือ
ผลการชันสูตรศพของลัลลาเบล
ว่ามีสิ่งตกค้างอะไรอยู่ในร่างกายบ้างไหม

ผู้บังคับการตำรวจภูทรขออภัยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปด

ของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือลาลาเบล
พริตตี้สาวชื่อดังหลังจากที่นายน้ำอุ่น
อายุยี่สิบสี่ปีพามาขึ้นคอนโด
แล้วหลังจากนั้นก็พบเป็นศพที่ด้านล่างของคอนโด
ตำรวจพยายามรวบรวมพยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุเอง
ข้อความแชทเองและภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งจุดนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่คอนโด
ที่ปรากฏภาพน้ำอุ่นลากร่างที่ไร้สติของลาลาเบล
ออกจากบ้านที่งานจัดปาร์ตี้เองรวมถึงที่คอนโดด้วย
นี่เป็นจุดที่พบภาพลากแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ
แล้วก็ลากเข้าห้องแบบนี้และหลังจากนั้นลากออกมาจากห้องอีกทีค่ะ
พลตำรวจตรีสำริทระบุว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติม
ได้จากการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เกือบครบแล้ว
คือวันนั้นมีทั้งหมดสิบคนนะคะที่อยู่ในบ้านวันเกิดเหตุ

แบ่งเป็นผู้ชายหกผู้หญิงสี่
เป็นคู่สามีพันรยาสองคู่
พริตตี้สาวสองคนและพริตตี้บอยหนึ่งคน
ตอนนี้เหลือเพียงพยานเป็นผู้หญิงหนึ่งคนเท่านั้น
ที่ยังไม่ได้มีการสอบปากคำ
ซึ่งเป็นพริตตี้สาวที่ทำงานร่วมกับลาลาเบลในปาร์ตี้
ตอนนี้เธออยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
ตำรวจเชื่อว่าคนนี้น่าจะรู้ความจริงทั้งหมด
และเป็นพยานสำคัญเพราะสามารถบอกได้ว่า
วันนั้นมีการมอมเหล้าหรือไม่
มีการเสพยาเสพติดหรือไม่
มีการหยอดยาเสียสาวหรือไม่
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเมื่อคืนก็มีข่าวลือออกมา
มีการออกหมายจับนายน้ำอุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

วันนี้ผู้การนครบานแปดค่ะ
ยืนยันเลยนะคะว่าไอ้ครั้นเรื่องของการจะออกหมายจับเนี่ย
คงยังยืนยันว่ายังไม่มีการออกหมายจับ
เนื่องจากว่าความผิดที่เกิดขึ้นมันมีหลายกรรม
แต่ประเด็นสำคัญในตอนนี้คือสาเหตุการตายของลาลาเบล
ต้องไปดูก่อนว่าเกิดจากอะไรคือเบื้องต้นเนี่ย
หมอชนะสูตรบอกว่าเกิดจากหัวใจวาย
ทีนี้ไอ้หัวใจวายเนี่ย เกิดจากอะไรหนึ่งถูกมอมยาหรือดื่มสุราเกินขนาด ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์มายืนยันอีกครั้งเพราะถ้าเกิดว่าทราบแน่ชัดก็จะสามารถแจ้ง เกิดจากอะไร ค่ะ
ข้อหาได้อย่างชัดเจนคือตำรวจเขาคงไม่อยากแจ้งข้อหามั่ว
และอีกอย่างหนึ่งคือสำนวนคดีมันจะอ่อนด้วยนะคะ
เวลาไปถึงชั้นศาลมันก็สามารถหลุดได้

ยาที่มีข่าวว่าไปพบในกระเป๋าของน้ำอุ่น

เขามีการไปตรวจสอบคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น

ตำรวจบอกว่าไปพบยาเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นแหละค่ะ
ภายในห้องยังมีถุงยางอนามัย
มียากระตุ้นอารมณ์ประเภทไวอากร้าแต่ยังไม่ยืนยันว่า พบยาเสียสาว จี เอช บี หรือไม่อย่างไร ตำรวจบอกเพิ่มเติมนะคะว่าต้องเรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้สอบไปแล้วสิบกว่าบาท

ขณะเดียวกันต้องรอตรวจสอบอันนี้สำคัญเลยนะ
เส้นทางทางการเงินของเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้

เอาเงินที่ไหนมานะคะ

ได้มีการปล่อยตัวน้ำอุ่นไปแล้วหลังจากที่เมื่อวาน

แล้วก็เมื่อคืนน้ำอุ่นนอนที่สนบุคโลนะคะ

เพราะว่าน้ำอุ่นไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ส่วนเรื่องของการตรวจพิสูจน์รายละเอียดเชิงลึก

ไปตรวจสอบพิสูจน์ในซอกเล็บ

ผลการชนสูตรเบื้องต้นของแพทย์นิติเวศเนี่ย
ออกมาบอกว่าในอวัยวะเพศของลาลาเบลเนี่ย

อันนี้เบื้องต้นยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ
ว่าสารคัดหลังเป็นของใครอย่างไร

ซึ่งกระบวนการตรงนี้ใช้เวลา สิบห้า วัน

พบว่ามีการฉีกขาดเล็กน้อยค่ะ

โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

พบตรก็เลยสั่งกำชับให้ทีมสืบสวนสอบสวนทั้งหมด

เพราะต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วย

เพราะว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนจะต้องชัดเจนและให้ความเป็นธรรม
กับทุกฝ่ายค่ะ ส่วนเรื่องของการสอบสวน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจได้เรียกตัวผู้จัดงานปาร์ตี้
และเจ้าของบ้านมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ประกอบด้วยนายนาธีนายคิวและแฟนสาวของนายคิว
สามคนนี้ตำรวจเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
ผ่านไปสองชั่วโมงกว่า นอกจากสอบปากคำแล้ว
ปัสสาวะด้วยตรวจเลือดด้วยหาสารเสพติดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเมดอัมเฟตามีนกัญชายาอี
ผลออกมาแล้วมันตรวจมันตรวจมันออกมาแป๊บเดียวนะ
ไม่พบสารดังกล่าวในร่างกายของสามคนนี้ซึ่งก็คือเจ้าของบ้านและคนจัดงาน
ไปบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ที่บางบัวทองอีกครั้ง
หาหลักฐานเพิ่มเติมส่วนน้ำอุ่น
หลังจากที่สอบปากคำยาวตั้งแต่เมื่อวานนี้
จนถึงวันนี้มีการตรวจเลือดด้วยนะ

เป็นไงคะ อ่านี่ไง พบยาเคค่ะ สรุปแล้วน้ำอุ่นเสพยาเคนะคะ ค่ะ